ขวัญแทนใจใครยังไม่มีของขวัญแทนใจบอกเลยว่าดอกไม้แบบนี้ผู้หญิงอะชอบ
นี่ใครไม่ชอบดิฉันชอบ คุณคะโอ้ถ้าได้อย่างนี้นะ
ชอบชอบเอาไปฝากบัญชีด่วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ธนบัตรทั้งนั้นเลยนะ ใช่คุณดอกกุหลาบไม่สู้นะ
ต้องเป็นดอกกุหลาบธนบัตรเท่านั้นนะเพราะว่านี่จังหวัดราชบุรี
เขามีหนุ่มใจปั้มคุณชนะดูเป็นตัวอย่างเลยนะ ยังไง
สั่งทำช่อธนบัตรมูลค่า สองแสนห้าหมื่นบาท อุ้ย มูลค่า เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจเหมือนกัน โอ้โห แบบนี้อย่าไปบอกนะว่าเขาเป็นสายเปย์
ให้เรียกว่า คุณต้องดูเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะเอาจริงๆ คนที่ทุ่มเทให้กับความรัก
นางคณิตถาแสงเขียวคุณน้องคุณน้องนี่ไม่ใช่คนสั่ง
แต่เป็นเจ้าของร้านดอกไม้บายน้องฟลาเวอร์นะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่แหละ
เขาเป็นคนทำช่อดอกไม้คุณดูดิ

เอาสีเขียวสีแดงได้ไหม

ที่สุดคือทางร้านเขาใช้เวลาทำเนี่ย
คุณช่อกุหลาบที่เป็นธนบัตรนี้หนึ่งวันเท่านั้นเองนะ
วันเดียวเองนะ ถือว่าเป็นแบบทำไวมากเลยนะคะ
ปกติช่อธนบัตรของร้านจะมีหลายราคา
บางคนบอกอุ๊ยแพงเกินไปหรือเปล่าสองแสน
ไม่ต้องตกใจช่อเขียวอย่างคุณชนะบอกก็มี

ซึ่งลูกค้ากำหนดได้คุณ
หรือคุณจะเอาธนบัตรไปเองก็ได้
คุณจะหลอกเป็นแบงค์กาโม่งกาโม่
อะไรก็ได้นะแต่รับรองว่าคุณโดนตบกลับมาแน่นอน

อย่างเช่นดอกไม้สดผู้หญิงก็ชอบ
ดอกไม้สดดอกไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคุณ ก็ถือว่าบรรยากาศวาเลนไทน์ปีนี้เขาบอกคึกคักค่ะส่วนกระแสเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเนาะอย่าง เช่นวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา ครับ อืม
กลุ่มคนทำงานซื้อไปให้ฝงให้แฟนอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลุ่มลูกค้าออนไลน์ปีนี้เขาก็บอกดีเนาะ
ดูดูคุณช่อใหญ่มาก
โอ้โหอาทางร้านบอกว่ารับออเดอร์กันแทบไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะก็
ก่อนหน้านี้คือเพจธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเคยโพสต์
บอกว่าเอออย่าให้ประชาชนนำธนบัตรไปขีดไปเขียนไปประทับตาไปพับอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจะทำให้ธนบัตรชำรุดนะคะ
ชอบอะเนาะบางทีมันจะไปห้ามมันก็ลำบากนะ
ใช่เอาเป็นว่าเอาที่สบายใจแล้วกัน

แต่เอาจริงนะได้ยังไงคนรับก็ประทับใจทั้ง
อยู่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ข้อความไลน์ส่งมาเมื่อสักครู่เลย
บอกดอกไม้ไม่ต้องมีส่งแค่เงินในบัญชีก็พอแล้ว
นั้นน่ะตรงตรง ใช่ไหม ใช่
ยุคนี้สมัยนี้พรมลิขิตหรือจะสู้

ใช่ไหมรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย
เออหรือไม่ก็ส่งเป็นช่อแบบนี้มาก็ได้เออนะคุณผู้ชม